นางกวักเป็นการละเล่นที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของไทยพวนที่สมัยก่อนแต่ละบ้านจะมีการทอผ้า
ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการละเล่นนางกวักจึงเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน
โดยจะจำลองนางกวักให้มีรูปร่างคล้ายกับรูปร่างของคน ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้
เริ่มจากการนำกวักที่เป็นอุปกรณ์สำหรับกรอด้ายมาทำเป็นลำตัวของนางกวัก
แล้วใช้ไม้คานทำต่อเติมเป็นแขน จะแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้กับนางกวัก
แล้วจึงทำหัวของนางกวักจากการตกแต่งด้วยกะลา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน